กรณีสาวประเภทสองที่ถูกฆ่าในบ้านที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็มีการรวบตัวแฟนนุ่มนะคะชาวต่างชาติได้
ตอนนี้ตัวแฟนนุ่มยังอยู่ที่สพประสาท
ที่ถูกฆ่าจนเสียชีวิตในบ้านที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
แล้วแฟนชาวต่างชาตินายมาริอุสสัญชาติลิทูเนีย
ก็เป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจไปจับตัวได้ที่พัทยา

ฝ่ายแฟนชาวต่างชาติปฏิเสธทุกข้อหาเลยนะ

แม้กระทั่งคำให้การของพยานภาพวงจรปิดหลักฐานหลายๆอย่างน่ะ
มันดูมีพิรุษพุ่งเป้าไปที่แฟนหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้นี่แหละ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางสพประสาทก็มีการประสานกัน

ไปเก็บเนื้อเยื่อของนายมาริอุสไปตรวจ ดี เอ็น เอ
แล้วอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาไปดู
ที่ชั้นบนชั้นล่างของตัวบ้าน
ชั้นสองเนี่ยไปเจอนะว่ามันเหมือนกับมีฝุ่นจับทั่วห้อง
เหมือนไม่มีคนอยู่แต่ว่ามีคราบเลือดตามขอบหน้าต่าง
ตามพื้นห้องแม้ว่าจะเหมือนกับมีการเช็ดถูแล้วก็ตาม
อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจที่ชั้นสองนะคะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องใช้เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละ
หาร่องรอยเอาคราบเลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ แหล่งข่าวเนี่ยมีรายงานด้วยนะ
คราบเลือดที่ชั้นสองมันมี ดี เอ็น เอ ของสองคนเท่านั้น
ดังนั้นถ้าเกิดว่าตรวจ ดี เอ็น เอ ของนายมาริอุส
ไปตรงกับ ดี เอ็น เอ อีกคนนึงที่อยู่บนชั้นสองเนี่ย
แล้วศาลก็จะสามารถขอหมายจับนายมาริอุสได้ทันทีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ผล ดี เอ็น เอ อยู่ระหว่างการตรวจสอบในห้องแลบ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ถามว่าแล้วตัวนายมาริอุสล่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องขังที่สภ.ปราสาท
เจ้าหน้าที่บอกว่าเท่าที่ดูสีหน้าสีตาเขาก็ค่อนข้างเรียบเฉย
มีการพูดคุยกับผู้ต้องขังคนอื่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
แล้วก็พิธีชาปนกิจศพของเจเจผู้ตายเนี่ยจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่วัดที่บ้านเกิดนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอตามความคืบหน้าเรื่องผลของ ดี เอ็น เอ กันนะคะ
ดีเอ็นเอนี่น่าจะพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียว นะคะ ใช่ค่ะ